เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันดีกว่า
หลายคนเห็นแล้วก็ต้องยิ้มหน่อยแหละ
เพราะว่าวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มีนาเนี่ยเป็นวันเกิดของน้องลิซ่านะคะ

แล้วก็บินกลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ย

ลิซ่าเขาอวดความน่ารักกับลุคเนี่ยนะ
ถือตระก้าไม้ไผ่ไปไปร้านร้านอาหารฝรั่งเศส

เป็นกันเองแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ

นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่น่ารัก

นะคะคือลิซ่าเนี่ยเขาอวดความน่ารัก

ชื่อร้านแบสเตอรี่นายหลังไปกินอาหารกับครอบครัว
เมนูที่ลิซ่ารับประทานเนี่ยก็มีทั้งสเต็กเนื้อ lamb นะคะ แล้วก็ฟัวกราตับห่าน
แซนวิชนะคะช็อกโกแลตลาวาคือนี่เมนูน่าทานมาก
หลังทานเสร็จเนี่ยนะลิซ่าเขาก็ออกมาถ่ายภาพกับเชฟอะค่ะกับทีมงานนะคะอย่างที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะคะ
เหล่าทีมงานก็น่ารักสดใสเป็นกันเองสังเกตดูในมือของน้อง

หลายคนบอกว่าตะกร้าเตรียมสารรอเอาไว้ได้เลยนะ เอาไว้หลายๆใบเลยนะทำ ทำออเดอร์ไว้เลยนะ แน่นอน ออเดอร์ปังแน่หลังจากนี้ ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดู อา ออร์เดอร์ทะลักแน่ ค่ะ อืม เออ

ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้เป็นวันเกิดของน้องลิซ่าแม่ค้าร้านลูกชิ้นยืนกินจำได้ไหม

ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องลิซ่าพูดถึงว่าอยากกินถ้ามาเมืองไทยอยากกิน

ก่อนหน้านี้ไปชิมมาแล้วเหมือนกันอร่อยจริง
และตอนนี้เชื่อไหมคะว่าเตรียมลูกชิ้นรอแล้วนะคะในการร่วมฉลองวันเกิดของลิซ่าเอาไว้แล้ว
คือเขาเตรียมรอเอาไว้เนี่ยห้าร้อยกิโลกรัม ห้าร้อยโล ค่ะ โอ้โห
แล้วจะมีการแจกลูกชิ้นทอดให้กับลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาได้กินฟรี
เพื่อฉลองวันเกิดให้กับลิซ่าค่ะ โดยจะเริ่มแจกกันตั้งแต่บ่ายโมงไปจนกว่าลูกชิ้นจะหมดค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาทำป้ายติดเอาไว้ด้วยเดี๋ยวดูดิมีป้ายไหมป้ายติดเอาไว้
น่าจะมีกันทุกร้านนะคะ อ่านี่ไงอันนี้ก็อีกร้านหนึ่งค่ะ นะคะน่ารักมากเลย
ส่วนที่ร้านเจ๊พงค่ะร้านลูกชิ้นยืนกินที่ลิซ่าเนี่ยเคยเอ่ยปากนะคะ
ก็บอกว่าเขาก็เตรียมลูกชิ้นเอาไว้เหมือนกัน เป็นเซตลูกชิ้นยืนกินเนี่ยหกไม้ อืม
ราดน้ำจิ้มพร้อมใส่แก้วกินได้สะดวกสบาย
เอาไว้แจกบรรดาแฟนแฟนคลับให้กับลิซ่านะคะทานฟรีเหมือนกัน
แจกตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะวันนี้แหละวันเกิดค่ะ
จบรายการไปทันไหมคะ ไม่น่าจะทันแล้วนะคะโอ้
น้ำลายไหลเลยนี่นะคะน่าทานมาก
ใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยู่ที่จังหวัดบุรีรำก็ลองไป
บรรยากาศน่าจะคลึกคลื้นทีเดียว วันนี้น่าจะได้ลาภปากกันละ ห้าร้อยกิโลกรัม